คุณผู้ชมคะมากันที่คุณฟุ๊กเกิกพลกันบ้าง
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นคลิปใช่ไหมที่พี่ฟุ๊กเนี่ยเขาออกมาบอกว่า
เฮ้ยการช่วยเหลือหรือว่าการให้อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ย
กับทางคุณหมอกับทางพยาบาลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของดาราเหรอ
มันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลหรอกเขาออกมาตัดเพาะแบบนี้
ก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของดาราสาวนาตาลีเจียรวนลภรรยา
เผยภาพสิ่งของนะคะนำบริจาคเพื่อทีมแพทย์
โดยมีสามีคุณฟุ๊กเกิกพลร่วมด้วย
ซึ่งเขาเผยความตั้งใจนะคะว่าเธอกับหนุ่มฟลุ๊กเนี่ย
ตั้งใจที่จะกระจายสิ่งของบริจาคไปตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดก่อน
เพราะคนอาจจะเข้าถึงยากเธอยังบอกต่อไว้ด้วยนะคะว่ารู้สึกดีใจ
ที่ได้รับแจ้งว่าของที่ส่งไปก่อนหน้านี้ถึงมือหลายโรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งหากยังมีหน่วยแพทย์ไหนที่ยังขาดเหลืออะไรก็ให้แจ้งข้อมูลและความต้องการไว้ใต้ภาพได้เลย
พร้อมกับเป็นกำลังใจให้นักรบชุดขาวก็คือทีมแพทย์และพยาบาล
ในการต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ด้านคอมเมนต์ใต้ภาพ
จากจะมีการขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมแล้วก็ยังมีหลายคนเข้ามาแสดงความชื่นชมทั้งตัวเธอและหนุ่มฟุ๊กด้วย
ซึ่งฝากฟุกเกิกพลเองก็กำลังเจอกับกระแสดราม่าทางสังคมนะคะหลังจากที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
จนเกิดแฮชแท็กเซฟฟลุกขึ้นซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียไปหมดแล้วนะคะ
อะอีกหนึ่งหนุ่มใจบุญค่ะสำหรับมิคทองระยะคุณผู้ชม
นำข้าวสารจำนวนเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลกรัมโอ้โหขนไปยังไงเนี่ย
ไปบริจาคผ่านโรงทานของวัดพรมมหาจุลามณีจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งหนุ่มมิกเนี่ยเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ที่พยายามที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเลี้ยงชีพยามเกิดโรคระบาดแบบนี้
ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาทุกร้อนของพี่น้องคนไทยเรียกว่าหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจ
เป็นพระเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจอจริงๆนะสำหรับมิกทองระยะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นหลายคนหยิบยื่นน้ำใจแบบนี้หลากหลายรูปแบบหลากหลายช่องทาง
เห็นแล้วบางทีมันก็รู้สึกอิ่มใจภายใต้วิกฤตโควิดแบบนี้นะคุณเนาะ ใช่ค่ะ